โควิดแบบนี้ชีวิตก็ต้องดิ้นรนนะฮะ
คือช่างก่อสร้างรายหนึ่งตกงานครับ
ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีที่พักอาศัย
แล้วทีนี้จะอยู่กันยังไงก็ต้องไปอยู่ในท่อนะคุณ
ค่ะ เนี่ยกลายเป็นมนุษย์ท่อแล้วนะครับ คือทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปเจอผู้ชายคนนี้นะฮะหลังจากที่มีประชาชนเขาแจ้งมา
บอกว่าผู้ชายคนนี้คืออาศัยหลับนอนอยู่ในท่อตรงนี้คุณ
เป็นที่พักอาศัยหลักเลยเพราะว่าช่วงนี้เขาตกงานเขาไม่มีเงิน
กลับบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไม่มีที่นอน
คุณผู้ชมถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านคือไม่มีที่ซุกหัวนอน
แล้วท่อตรงนี้มันเป็นท่อที่ตั้งอยู่ริมถนน
เอาป้ายต่างมามากันมาบังแดด
ใช่บังแดดบังฝนไว้นะฮะทีมข่าวของเรานะฮะ
ก็สนใจเรื่องราวชีวิตของพี่เขา
ก็เลยเข้าไปสอบถามกันซะหน่อยว่าลำบากยังไงบ้างนะครับ
นี่ครับอยู่ตรงริมถนนสุขุมวิทย์เลยนะ
ฝั่งขาเข้าพัทยาที่ตำบลนาเกลือที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อประมาณสักเก้าสิบเซนติเมตร
ภายในท่อเนี่ยนะครับก็มีนี่พี่คนนี้ฮะพี่จำนงอิ่นนุ่มอายุห้าสิบปี
พี่จำนงใช้พื้นที่ในท่อนี้นะฮะเป็นที่หลับที่นอน
ขนาดพอดีกับตัวท่อเลย
และขณะที่เอาที่นอนเล็กของพี่เขาไปปูไว้ได้
มีหมอนหนึ่งใบไว้หนุนศีรษะ
แล้วก็ใช้เศษไม้ใช้แผ่นป้ายไวนิว
เอาไว้กันกันทั้งแดดกันทั้งฝน
ใครผ่านไปผ่านมาก็สงสารพี่เขานะครับ
จำนงเล่าให้ฟังบอกว่าพี่เขาเคยมีอาชีพก่อสร้าง
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะมีรายได้
จุนเจือครอบครัวได้
ใช้ชีวิตอาจจะไม่ได้สุขสบายมาก

ทำให้ตัวพี่เขาต้องกลายเป็นคนตกงานอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยฮะ
หลังตกงานก็เคยไปนอนตามริมทางนะ

เพื่อเลี้ยงชีพประทังชีวิตในแต่ละวันแต่ละวัน
แต่ทีนี้ก็กลัวจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา
เพราะว่าไปนอนอยู่ตามสาราที่พักตามริมทางอะไรแบบนี้

ก็เลยนี่ครับเห็นท่ออยู่ข้างถนน
เอาไงดีเออมันก็บังแดดมันก็บังฝนได้บ้าง

ก็เลยมาอาศัยหลับนอนตรงนี้แหละครับ
พี่จำนงยังบอกอีกนะครับว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ย
ผ่านไปผ่านมาก็นำของมาให้บ้างนะครับ
เห็นไหมคุณกล้วยนะคุณ
แขวนอยู่แบบนี้เด็ดกินมื้อละลูกมื้อละลูกนะครับ
มีน้ำที่มาเป็นแพ็คเนี่ยก็มีคนเอามาให้บ้างแล้วเนี่ย
ตอนที่ทีมข่าวของเราพูดคุยกับพี่เขาก็มีคนใจดีเนี่ย
เอาข้าวเอาน้ำและที่สำคัญเอายามาให้พี่เขาด้วยนะครับ
แต่ทีนี้บางทีพี่จำนงบอกว่าบางวันก็ไม่มีจะกินเลยนะ
ก็ต้องไปรับของแจก ที่ไหนมีที่แจกนะก็เดินไป
เดินเป็นกิโลกิโลไปแล้วฮะไปต่อคิวรับของแจก

จำนงบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรมากไปกว่านี้
ทุกวันนี้พี่ก็เก็บของเก่าขายได้เงินมาบ้างแหละ
ร้อยสองร้อยใช้ทั้งสัปดาห์ใช้ทั้งอาทิตย์
พอจะได้ซื้อข้าวบ้างแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอแล้ว
แต่ทีนี้เดี๋ยวทีมงานของเราก็พยายามติดต่อหน่วยงานของจังหวัดด้วยนะ
ในการที่จะช่วยเหลือดูแลพี่เขาเพราะมานอนอยู่ตรงท่อตรงนี้
มันอันตรายด้วยนะครับริมถนนเลยนะฮะ